คุณผู้ชมแผนแหกคุกเหนือเมฆของพันตำรวจโทบัญญินตั้งภากร
หลังมีการถูกเปิดโปรงแผนนี้ออกมา
คือล่าสุดตำรวจกองปราบเตรียมออกหมายเรียกนะคะ
อดีตสสเขตสี่นครสวรรค์แล้วก็ทนายความที่
ประกันตัวผู้ต้องหาที่ปูดแผนมาให้ปากคำในฐานะพยานเพิ่มเติม
วันนี้ประเด็นนี้ขึ้นหน้าหนึ่งไทยรัฐหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยเนี่ยนะคะ
แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่กลายเป็นข่าวคลึกโครม

จากกองปราบว่าพันตำรวจโทบัญญินตั้งภากร
ผู้ต้องหาร่วมกับพวกอุ้มฆ่าเผานั่งยางพี่ชายผู้พิพากษา

คือเตรียมแผนแหกคุกขณะถูกคุมขังในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร

ทีนี้ย้อนกลับไปต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
เรื่องนี้เกิดขึ้นได้เนื่องจากว่าตำรวจกุมตัวนายโจ
โจอายุสี่สิบสองปีเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีลักทรัพย์
หลังได้รับการประกันตัวออกจากเรือนจำคดีพิเศษกรุงเทพ
แต่ว่ายังคงมีหมายจับค้างเก่าอยู่ติดตัวอีกหนึ่งหมาย
ตำรวจเนี่ยเรียกตัวนายโจมาสอบปากคำ
นโจเองมีการรับสารภาพว่าที่ได้ประกันตัวออกมาเนี่ย
เป็นเพราะว่าพันตำรวจโทบัญญินที่รู้จักกันในเรือนจำ
ให้ทนายความส่วนตัวติดต่อทนายความอีกคน
ให้มาประกันตัวออกจากเรือนจำ

ข้อแรกหาทางชิงตัวพันตำรวจโทบัญญินออกจากเรือนจำ
ข้อที่สองหากข้อแรกไม่สำเร็จ
ลักพาตัวภรรยาของผู้บัญชาการเรือนจำ
เพื่อใช้ต่อรองในการหลบหนีออกจากคุก
ที่เคยเป็นลูกน้องของพันตำรวจโทบัญญินด้วย
เพื่อให้ร่วมกันวางแผนในครั้งนี้
ซึ่งมีการโทรไปแล้วนะคะแต่ว่าสสคนดังกล่าวนี้ก็ยังไม่ได้มีการให้ความร่วมมือ
จากนี้ในโจชุดสืบสวนยังทราบด้วยนะคะว่ามีนายท็อป
ที่สุที่ถูกสั่งให้ทำงานนี้ด้วย
ซึ่งในท็อปเป็นคนนครสวรรค์เหมือนกับ พันตำรวจโทบัญญินเลย
สนิทสนมกันในเรือนจำก่อนได้รับการประกันตัวออกมา
ตำรวจไปสอบสวนในท็อปในท็อปรับสารภาพว่าพันตำรวจโทบัญญิน
สั่งให้หาทางช่วยเหลือออกจากคุก
โดยเล่าแผนการว่าจะมีคนมาวางระเบิดข้างเรือนจำ
จากนั้นจะล้มล้มเสาธงชาติกลางสนามเพื่อพาด พาดมาที่กำแพง ใช้ในการหลบ หนี แล้วก็ปีนหนีอื
ทีนี้ออกมาได้เดี๋ยวจะมีเฮลิคอปเตอร์มารับตัว
อันนี้ก็เป็นแผนที่ตำรวจสามารถไปกดดันแล้วก็ได้ออกมาจากผู้ต้องหาทั้งสองคนนะ
ทั้งโจทย์และท็อปนะทีนี้หลังจากได้เบาะแสมาแล้วเนี่ย
ผู้ต้องหาทั้งสองคนก็มีการถูกสอบสวนต่อ
เมืองต้นเนี่ยพนักงานสอบสวนกองปราบก็จะพิจารณาเตรียมแจ้งข้อก่อหาเพิ่ม
แล้วก็ประสานไปยังกรมราชธรรมเพื่อเฝ้าระวังเป็นพิเศษด้วย
ผลตำรวจตรีจิรพบภูริเดชนะครับผู้บังคับการปรับปราม
สั่งการให้ชุดปฏิบัติการพิเศษหานุมานกองปราบเตรียมพร้อม
สนับสนุนในการคุมตัวพันธุ์ตำรวจโทบัญญินไปขึ้นศาล
ณสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางในวันพรุ่งนี้ก็คือวันจันทร์
เพื่อความไม่ประมาทเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าจะมีการ
มีขบวนการมาชิงตัวอีกหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบนะฮะ
แล้วก็จะมีกำลังของตำรวจนครบานกับราชธรรมเอง
ช่วยกันคุมตัวจำเลยเพื่อป้องกันการก่อเหตุ
ก็จะมีการแบ่งกำลังไปอารักษาที่บริเวณนอกอาคารศาลในวันสืบพยานทุกนัด
ส่วนในอาคารก็จะมีหน่วยตำรวจสารอารักษาความปลอดภัยระดับสูงสุดอยู่แล้วนะครับ
ค่ะทีนี้ต้องดูนะไอ้เรื่องการขยายผลของ นายโจแล้วก็ในท็อปคุณจำได้ไหม อืม
ที่บอกเป็นสอสอคนสนิทของพันตำรวจโทบัญญิน
ทีนี้ตำรวจก็ต้องไปเรียกตัวอดีตสอสอคนนี้
อีกคนนึงที่ตำรวจต้องไปเรียกตัวมาก็คือทนายความที่นายโจบอกไง
บอกว่าพันตำรวจโทบัญญินให้มาประกันตัวออกจากคุก
แปลว่าสองคนที่เขาต้องไปตามมาแล้วก็มาให้ปากคำในฐานะพยานในอาทิตย์หน้า
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยนะลูกสาวของพันธุ์ตำรวจโทบัญญินน้องเบล
น้องเบลบุษยาเนี่ยออกมาพูดนะให้สัมภาษณ์
แล้วน้องเบลก็บอกว่าพ่อเนี่ยไม่ใช่ซุปเปอร์ฮีโร่นะ
จะไปทำแบบนั้นได้ยังไงคือข่าวที่ออกมาเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้หรอก
อันนี้น้องเบลบอกนะแล้วเรื่องแหกคุกเนี่ยมันยังไม่เกิดขึ้น
มันก็เป็นแค่ข่าวลือที่คนพูดมามันไม่สามารถสรุปได้ว่ามันเกิดขึ้นแล้ว
แต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วมันจะไม่เถียงเบลจะไม่เถียงเลย
แล้วเบลก็บอกว่าตอนนี้มีคนโจมตีพ่ออยู่
ไม่น่าจะเอาเรื่องนี้มาซ้ำเติมกันเพราะว่าพ่อก็ทรมานมากแล้ว
ตอนนี้ทุกคนมองว่าพ่อแย่ไปหมดแล้วก็เลยกลายมาเป็นมาด่าเบลด้วย
ซึ่งเบลบอกว่าเป็นห่วงพ่อมากรวมถึงข่าวที่พ่อคิดสั้น
แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่พ่อกับครอบครัวโดนคือโดนสังคมตัดสินไปเรียบร้อยแล้ว

ว่าเคยทำอะไรมายังไงอะไรแบบนี้นะฮะ
ทีนี้ถ้าย้อนกลับไปเรื่องการต้องคดีของพันตำรวจโทบัญญินเนี่ยนะคะ
ก็คือตกเป็น จำเลยในคดีปลอมเอกสารโอนหุ้นมูลค่า
ประมาณ สามร้อย ล้านบาทของเสียจืดหรือว่านายชูวงแซ่ตั้ง
ซึ่งสารชั้นต้นพิพากษาลงโทษจำคุกไปแล้ว แปด ปีนะคะ
นอกจากนี้ก็ยังเป็นจำเลยในคดีอุ้มฆ่าพี่ชายผู้พิพากษา
คดีนี้พันตำรวจโทบัญญินถูกฟ้องเป็นจำเลยร่วมกับพวกอีกห้าคน
ศาลนัดตรวจหลักฐานพรุ่งนี้แล้วนะคะแล้วก็มีคำสั่งให้พิจารณาคดีแบบลับๆ
ห้ามไม่ให้บุคคลอื่นที่ไม่ใช่คู่ความและทนายความอยู่ในห้องพิจารณา อืมอะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นข้อมูลที่บอกว่ามาจากผู้ต้องหาสองคน
ที่กองปราบเขาจับกลุ่มได้แต่เราก็ยังไม่ได้เห็นหรือว่าฟังเสียง
จากสองคนนั้นโดยตรงนะฮะ